ของประเทศไทยนะฮะ ไม่ใช่งูเห่างูจงอางนะ ใช่ค่ะ
งูกระปะนะนี่ฮะมันอยู่ตามแบบท้องไร่ท้องนา
สีเหมือนด้วย เด็กหญิงวัยสิบปีคนนี้เนี่ยสิบขวบคนนี้เนี่ยถูกกัดเข้าไปเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
เลือดนี่โชคเลยนะฮะน้องถูกกัดเข้าที่มือนะครับ
แล้วทางพี่ชายเนี่ยทางครอบครัวได้โพสต์ภาพเนี่ยน้องที่ถูกงูกัดนะงูฉกเข้าไปเลือดเต็มเลย
ทำให้น้องเนี่ยเสียเลือดมากแต่ทางโรงพยาบาลมีเลือดไม่พอนี่นะฮะ
โอ้โหตอนนี้แชร์กันไปเยอะเลยนะครับ คือล่าสุดเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ของน้องนะครับคุณแม่ชื่อคุณแม่จิราพรนะครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิจกรมแพทย์ทหารเรือ ที่สัตหีบชลบุรี
แม่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามครึ่ง
ลูกสาวออกไปเดินเล่นข้างบ้านจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงลูกร้องลั่นเลย
ตะโกนบอกแม่งูกัดงูกัดหนูแม่ก็วิ่งไปดู
เห็นที่นิ้วมือข้างซ้ายเนี่ยเลือดไหลเยอะมาก แม่ก็รีบเอาสายกระเป๋าเนี่ยมารัดเอาไว้
แล้วก็เรียกพ่อพ่อก็ไปเจองูนะโชคดีมากไปงูจนตายแล้วก็เอาซากงูเนี่ยไปให้โรงพยาบาล
ซึ่งตรงนี้ถูกต้องแล้ว เขาจะได้รักษาได้ถูก
ถูกงูอะไรกัดนะฮะสาเหตุที่ต้องขอบริจาคเกร็ดเลือดเนี่ย
เพราะว่าน้องแพ้เซรุมแก้พิษงูนะฮะฉีดเซรุมไม่ได้
ที่จะมาสกัดเป็นเกล็ดเลือดรักษาน้องด้วย
เลยต้องรีบใช้ช่องทางโซเชียลเพื่อขอรับบริจาคเลือด

ครอบครัวก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันบริจาคมาเป็นจำนวนมากครับ
เป็นสายพันธุ์ที่มันกัดเข้าไปแล้วมันจะทำลายเกี่ยวกับเลือด แล้วเลือดไหลไม่หยุดแล้วน้องก็เป็นแบบน้องตัวเล็กก็น้องเลือดน้อย เราก็เลยโพสต์ไปก็ไม่คิดว่ามัน จะจะได้มาเยอะ

ทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่เป็นห่วงน้องสงสารน้องแล้วก็มาบริจาคเลือดให้น้อง
ก็ถ้าได้เลือดของทุกคนที่มาจ่ายให้น้อง
ถ้าใช้ได้น้องก็จะได้ไม่ต้องไปตัดนิ้ว
หรือตัดชิ้นเนื้อร้ายแบบตัดไปเรื่อยค่ะ
ถ้าไม่มีเกล็ดเลือดถ้าไม่มีเลือดไปปั่นเป็นเกล็ดเลือดมา
น้องก็ต้องตัดทิ้งหรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้
เพราะว่าเลือดตรงนี้แผลตรงนี้มันจะกลายเป็นแผลติดเชื้อ แล้วเลือดที่เสียก็จะกลายเป็น เลือดแบบอีกภาวะในกระแสเลือดอะค่ะที่คุณหมอได้กล่าวไว้เมื่อคืน ขอบคุณค่ะ อาการของน้องตอนนี้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับยังต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อ
นะครับเลือดกรุ๊ป เอ บี ที่บริจาคมาคุณหมอจะเอาไปปั่นเอาเฉพาะเกล็ดเลือดเอามารักษานะฮะก็เป็นกระบวนการต่างๆนะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยแพ้เซรุ่มนะครับ คือเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยมีคนบริจาคเลือดให้กับน้องเนี่ย ค่ะ
ต่อความต้องการแล้วนะครับกรุ๊ป เอ บี นะครับทางคุณแม่ก็ฝากขอบคุณด้วยแต่ถ้า
เดี๋ยวก็จะขอแจ้งข่าวในการขอรับบริจาคเพิ่มเติมนะครับ
งูกระปานี่มีพิษร้ายแรงที่สุดในไทยนะครับทุกผู้ชมครับ

ตามมาด้วยงูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะครับ
แต่งูกระปะนี่พิษแรงที่สุดอันดับหนึ่งในไทยเลย

หากินเวลาพบค่ำนะ
ชอบไปอยู่ตามที่ชื้นนะ
มีใบไม้เศษซากไม้ทับถมซ่อนตัวอยู่
เวลามันตกใจมันจะงอตัวจะขดนิ่ง

แล้วพิษของมันมีผลต่อระบบเลือดด้วยนะครับ

ถ้าถูกกัดภายในสิบนาทีเนี่ย
รอยแผลที่ถูกกัดจะบวมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว

แผลที่ถูกกัดเข้าไปเลือดจะไหลไม่หยุด
ก็เหมือนกับที่มือของเด็กหญิงวัยสิบขวบ

คือเลือดไหลออกเยอะมากจนไม่หยุดเลย
นี่ฮะขั้นตอนการประถมพยาบาล

บีบเลือดบริเวณที่บาดแผล

ไม่ต้องไปขันชะเนาะอะไรพวกนี้นะฮะอ่า
ถ้าเป็นไปได้แล้วเจองูตัวนั้นเนี่ย
ถ้าจัดการได้ก็เอาซากมันไปให้คุณหมอดูด้วย